นี่มาทำทีเป็นเหมือนว่าจะมาซื้อของแล้วจู่ขากลับ
ค่อมรถมอเตอร์ไซค์บิดหนีไปเลยไม่ใช่ของตัวเองค่ะ
ดูนะคะคุณผู้ชมชายเสื้อขาวสะพายเป้คนนี้ค่ะ
นี่ค่ะท่าทางเหมือนมาซื้อของใช่ไหมคะ
แล้วเหตุนี้เกิดที่บริเวณหน้าบ้านพักหลังหนึ่ง
ติดกับถนนสาธารณะภายในหมู่บ้านเลิศนิมิตรหมู่สิบห้าตำบลลาดบัวขาว
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา ชายคนนี้ทำทีเหมือนเดินมาซื้อของภายในร้าน
ย้ำนะคะตอนมานี่เดินมา เดินมาซื้อของแต่ขากลับเดี๋ยวคอยดูขากลับ
ขากลับเนี่ยพี่แกเนี่ยขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขี่ไปเลยขี่ไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้รู้ขโมยแน่นอน
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าของรถมาแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณชะลอภูมิจันทึกนะคะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของรถเล่าให้ฟังว่า เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยนะ
เวลาประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมาลูกชายนะขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิกสีขาวดำ
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงหกหนึ่งสามเก้านครราชศรีมา
เป็นคันใหม่ป้ายแดงเลยผ่อนมาได้เพียงแค่เก้างวดโอ้
แล้วว่าลูกชายเนี่ยก็ขี่ไปจอดไว้ที่บริเวณหน้าบ้านพัก โดยถอดกุญแจรถ
ซ่อนไว้บริเวณช่องล็อกคอรถ จากนั้นก็เดินไปหลังบ้าน อืม
เพียงแบบสิบห้าวินาทีสิบห้านาทีคุณ
สิบห้านาทีเท่านั้นคือเหมือนว่าจอดล็อกปั๊บหย่อนกุญแจไป
แล้วก็อ่าเดินออกไปแค่นั้นนะคะสิบห้านาทีพอเดินกลับมาอีกทีเฮ้ย
รถหายแล้ว หายไปแล้วจ้ะก็เลยต้องมาขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านค้านะคะ ครับ
ก็เลยรู้ว่าอ้าวรถโดนขโมยไปแล้ว
งานนี้คุณตำรวจเขาก็ทำงานกันแบบรวดเร็วนะเพราะว่าล่าสุดจับคนร้ายได้แล้ว ครับ
ทราบชื่อก็คือนายสายชนชื่นจิตอายุสามสิบห้าปีหรือบอย อืม
อยรับสารภาพเลยบอกว่าขโมยรถไปจริงเหตุเพราะว่า ทะเลาะกับแฟน
อ้าวแล้วมันมาลงที่มอเตอร์ไซค์อะ อยากกลับบ้าน โอ้บอยไม่เกี่ยวเลยบอย
บอยนายทะเลาะกับแฟนนายต้องไปเคลียร์กับแฟน ใช่เขาบอกเขาทะเลาะกับแฟน
แล้วอยากกลับบ้านก็เลยขโมยเครื่องเชื่อมเหล็กมาขาย
เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยเดินทางกลับบ้านแต่ร้านเนี่ยไม่รับซื้อ
ก็เลยไม่มีเงินงั้นทำไงดีขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยดีไหม
ก็ลักรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย โอ้บอยนายไม่น่าเลยบอย
งานนี้ขี่กลับไปถึงบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีได้นะคะ
แต่โดนจับได้ค่ะอืมขี่กลับบ้านมาจริงจริงอะ
จะบอกว่าเนียนแค่ไหนก็โดนจับได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่มีเงินนะให้ทำงานทำอาชีพที่มันสุจริตดีกว่า
อย่ามาเป็นมิจฉาชีพอย่าใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าสุดท้าย
หมดอนาคตค่ะ แต่ฝากเตือนกันไว้เพราะว่าสองข่าวที่เราเล่ากันไปเนี่ย
เพราะว่ากุญแจรถลืมเอาไว้ที่รถไงเสียบเอาไว้บ้าง
ไว้ในรถบ้างแบบนี้มันขโมยง่ายไง ถูกมันก็เสี่ยงนะอีกเรื่อง